สวยจนสะดุ้งค่ะคุณใหม่ดาวิกา

สะดุ้งเพราะว่ารูปเธอสวยมากจริง
คนกดไลค์นะคะโอ้โหหนึ่งล้านไลค์เลยจริงนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่แบบโอ้โหหลายคนบอกว่าสวยจริงนะคะ
กับชุดว่ายน้ำสีดำชุดนี้แหละค่ะ
โพสต์รูปแบบนี้ถี่เนี่ยคุณลุงเต๋อไม่ว่า
เขาแบบไฟเขียวผ่านตลอดอยู่แล้วล่ะค่ะ
ส่วนใครที่อยากรู้เคล็ดลับว่าทำไมน้องใหม่ถึงถ่ายรูปออกมาได้สวยแบบนี้
เป๊ะปังเวอร์ inner attitude ยังไง

Inner เหรอคะต้อง ธรรมชาติแล้วกันไหม
แนะนำว่าเป็นธรรมชาติน่ารักดีค่ะ
แล้วสี่สิบห้า สี่สิบห้า
นิดนึงสี่สิบห้านิดนึงใช่

ดีค่ะก็เห็นแค่ว่ากดไลค์คอมเมนต์
อะไรกันอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่เออ แล้ว feedback จากลุงอะคะ

พูดถึงไม้เรียวอยู่ครั้งที่สองเริ่มแบบไม่รู้ไม่รู้เรื่อง

นะคะซึ่งรูปนี้นะคะ
หลายคนก็เอาไปเทียบกับคุณแต้วเป็นดราม่าไปอีก อ่า ทำไมอีกอะ
ซึ่งจริงแล้วก็คืออย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะ

ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะก็ใครชอบแบบบางมากนะคะ

สวยหุ่นดีทั้งคู่นะเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนที่ดูแลตัวเอง

แต่ใครถ่ายให้ เออไม่มีอะ